อีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะตีสามเมื่อคืนนี้ค่ะแถวสมุทรปราการ
ใครขับรถผ่านไปผ่านมาอาจจะได้เห็นเหตุการณ์ด้วยนะคะ
เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งคุ้มคลั่งลักษณะเหมือนเมาด้วยค่ะ
แต่ประเด็นก็คือว่าเขาเอาก้อนหินไปคว่างใส่รถที่วิ่งผ่านไปผ่านมา
ได้รับความเสียหายไปทั้งหมดหกคันด้วยกันนะคะ
เจ้าของรถเขาก็ลงมาพยายามช่วยกันควบคุมตัวผู้ชายคนนี้
ผู้ชายคนนี้ก็พยายามจะวิ่งหนีสุดท้ายโดนรถชนจนขาหัก
ก็เลยจนแต้มไปไหนไม่ได้ค่ะ
นี่ค่ะคือเป็นเหตุการณ์ที่ทั้งชาวบ้านก็ดีเจ้าของรถทั้งหกคันที่เสียหายก็ดี
รุมควบคุมตัวชายคุ้มคลั่งวัยประมาณสักสี่สิบปีคนนี้เอาไว้นะคะ
อย่างที่บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตีสามคือกลางดึกเลยค่ะ
อยู่บนถนนเทพารักษ์ตำบลบางปลาอำเภอบางพลีนะคะช่วงกิโลเมตรที่สิบเก้า
ชาวบ้านกว่ายี่สิบคนเลยนะถึงจะมาควบคุมตัวผู้ชายคนนี้เอาไว้
จากการตรวจสอบนะคะขาข้างซ้ายเขาหักพูดจาไม่รู้เรื่องเลย
หาเอกสารหลักฐานที่จะติดตัวเพื่อจะระบุว่าเป็นใครก็หาไม่เจอ
ถามนายอธิวัฒน์แก้วมณีวัยยี่สิบสี่ปีคนที่เห็นเหตุการณ์ค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่ากำลังขับรถกลับบ้านทีนี้เพื่อนที่ขับรถล่วงหน้ามาก่อนอะ
ที่เกิดเหตุค่ะเห็นชายคนนี้ลักษณะเหมือนคนเมายืนอยู่ตรงเกาะกลาง
แล้วก็พยายามจะวิ่งออกมาวิ่งออกมากลางถนน
แล้วก็ถูกรถที่ขับมาพอดีเนี่ยชนจนทำให้ขาซ้ายเขาหักนะคะ
ทีนี้พอเขาพยายามจะหลบหนีเนี่ยเจ้าของรถทั้งหกคัน
แล้วก็ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นช่วยกันควบคุมตัวเอาไว้
แล้วปรากฏว่าผู้ชายคนนี้มีไม้ในมือด้วยก็พยายามต่อสู้ขัดขืน
ค่ะเลยโดนรุมประชาธรรมไปอีกค่ะ
ขณะที่ทางดาบตำรวจสมจิตคำนวณใสผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปราม
สพบังพลีเปิดเผยนะคะบอกว่าหลังได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
ก็พยายามเข้าระงับเหตุแต่ถูกชายคนดังกล่าวใช้ก้อนหินปลา
เข่าซ้ายจนบาดเจ็บก็เลยต้องชักอาวุธปืนออกมายิงขึ้นฟ้า
เพื่อจะขู่จนหมดแม็กซ์นะคะแต่ผู้ก่อเหตุเนี่ยไม่มีท่าทีกลัวเลย
แถมยังตะโกนกลับมาว่าเคยเป็นทหารมาก่อนไม่กลัวปืนด้วยนะคะ
ฟังเสียงของดาบตำรวจสมจิตกันหน่อยค่ะ ก็อยู่ตรงกลางเลย
กำลังคุ้มข้างอยู่ตรงกลางเนี่ยแล้วก็เฟี่ยงก้อนหินเนี่ย
ก้อนหินที่เกลื่อนตามถนนเนี่ยมันโดนรถประชาชนมีทั้งมอไซค์ทั้งรถยนต์
เสียหายหลายคัน ทีนี้ก็มันมีประชาชนที่เขาช่วยควบคุมตัวไว้
แล้วพี่โดนอะไรครับที่ขา เขาคือเขาเฟี้ยงมา โดนก็คือโดนก้อนหิน
เฟี่ยงมาเพิ่งมาผมกำลังถอยเนี่ยรถจอดอยู่ตรงนี้นะ
ทีนี้คนที่ขับรถแล้วก็ไปชนกับผู้ชายคนที่มีอาการคุ้มคลั่งคนนี้นะคะ
ก็คือนายปรีชาอัครพิรมอายุสามสิบสองปีค่ะ
เบรกไม่ทันก็เลยชนเข้าไปอย่างจังนะคะ
เขาบอกว่าเขาขับรถกลับมาจากจันทบุรี
พอถึงจุดเกิดเหตุอยู่อยู่ผู้ชายคนนี้อะ
วิ่งออกมาจากเกาะกลางถนนตัดหน้ารถเขาทันทีเลย
ก็เลยเบรกไม่ทันชนเข้าไปเต็มเลยนะคะ
รถเขาเองก็ได้รับความเสียหายเหมือนกันกระจกมองข้างเนี่ยแตก
แล้วด้านข้างก็ยุบด้วย โดยผู้เสียหายทั้งหมดได้เข้าแจ้งความเอาไว้ที่สภ.บางพลีแล้วนะคะ
ส่วนผู้เกาะเหตุก็ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว
อาการดีขึ้นเมื่อไหร่ถึงจะนำตัวมาสอบปากคำ
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ